คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
นายกอบตประโคนชัยบอกว่า

อยู่ดีก็ตายพร้อมกันถึงสี่ตัว
แล้วก็อาการน่าเป็นห่วงอีกตัวหนึ่ง
คาดว่าอาจจะถูกวางยา

วัวของชาวบ้านก็ถูกวางยา

เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือคนเดียวกัน
แล้วก็วัวที่ตายไปมูลค่าความเสียหาย

คาดว่าคนที่มาก่อเหตุวางยาเนี่ยนะ

วัวไปกินไปเหยียบย่ำพืชผักที่ปลูกไว้

มาบอกสิมาบอกเจ้าของวัวสิ

ชดใช้ค่าเสียหายกันสิทำไมต้องมาวางยาฆ่าวัวแบบนี้นะคะ
ตำรวจสพประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ

และเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดสุรินทร์

ที่ทุ่งนาหมู่ห้าตะมนต์ประโคนชัย
ได้รับแจ้งจากนายฉัดชัยดุจจานุทัศน์
นายกอบตประโคนชัยค่ะ
เขาบอกว่าวัวพันบรามันชาโรเล่
และวัวพันธ์ไทยเขาเลี้ยงเอาไว้ในทุ่งนาเนี่ยนะคะ
อยู่ดีก็ตายกลางทุ่งอยู่สี่ตัว

พอลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็พบว่า
วัวสายพันธุ์ชาโรเล่เพศผู้และเพศเมีย

พบว่าถูกวางยาจริงตายไปสอง
ส่วนพันธรามันเพศเมียเนี่ยนะคะ
กับสายพันธุ์ไทยเพศเมียสองตัวนี้ค่ะ
น้ำหนักประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกิโลกรัม
แต่ละตัวสภาพคือน้ำลายฟูมปาก
เลือดออกปากออกจมูกจากตาตายังมีเลือดไหลเลยอะ
แล้วก็พบว่าวัวพันชาโรเล่เพศผู้อาการสาหัสนอนซึม
ขาเนี่ยอ่อนแรงลุกไม่ขึ้นอีกตัวหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ก็เลยฉีดยาแก้แพ้
ให้น้ำเกลือแล้วก็เอาไปไว้ที่คอกเฝ้าดูอาการ

ที่บริเวณทุ่งนาที่พบว่าวัวนอนตายอยู่ไปเจอยาฆ่าย่า
ถูกทิ้งเอาไว้ขวดนึงเจอถังใส่น้ำ
คาดว่าใช้สำหรับผสมยาที่มีน้ำเหลืออยู่อะค่ะ
ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ต้องไปตรวจสอบ
ลายนิ้วมือและแหล่งที่มาของยาค่าย่าที่ถูกทิ้งเอาไว้นะคะ
รามันชาโรเลสและวัวพันธ์ไทยเลี้ยงอยู่ประมาณสามสิบตัว
หลังเก็บเกี่ยวข้าวก็ปล่อยเลี้ยงตามทุ่งนา
เหมือนกับเกษตรกรรายอื่นนะคะ
เอาไว้แบบนี้กลางทุ่งนาเขาก็เลี้ยงตามธรรมชาติตามปกติ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไร
จนกระทั่งไม่กี่เดือนก่อนมีชาวบ้านคนหนึ่งมาปลูกผัก
ใกล้กับทุ่งนาที่ชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
จากนั้นไม่นานต้นเดือนที่แล้ววัวของชาวบ้านนอนตายแบบนี้
คล้ายกับถูกวางยาแบบนี้ตายพร้อมกันสามตัว
แต่นายกอบตประโคนชัยบอกว่ามันก็ไม่มีหลักฐาน
ว่าใครเป็นคนทำจนเนี่ยมาโดนกับตัวเอง
ก็เลยเชื่อว่าเป็นการวางยาแน่เจตนาฆ่าวัวแน่
แล้วน่าจะเป็นคนคนเดียวกันที่ก่อเหตุนี้
วัวที่ตายเนี่ยนะคะเป็นมูลค่าความเสียหายเกือบเกือบสองแสนเลยนะคะ
ไอ้ที่ตายเที่ยวแรกเนี่ยตำรวจก็มาดูเขาเอากระบะผสมปูนสีดำ
ใส่น้ำไว้นอกสวนนี้ข้างรถผมอย่างนี้
ใส่ทำไมถามก่อน จะผสมยารดผักก็ผสมรดในแปลงผักเลย
ด้านเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสุรินทร์
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะยังไม่สามารถบอกได้ว่า
วัวที่ตายเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร
ต้องผ่าซากเพื่อเก็บตัวอย่างอวัยวะภายในของวัวที่ตาย
ไปตรวจในห้องปฏิบัติการถึงจะรู้ผลที่ชัดเจน
คาดว่าต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ส่วนซากวัวที่ตายก็ต้องฝังกลบนะคะ
ประสุทธิ์และสัตวแพทย์บอกเลยว่าห้ามนำไปกินนะคะ
เพราะมันไม่ปลอดภัยคือต้องฝังกลบไปเลย
ส่วนวัวที่อาการสาหัสก็ต้องรักษาไปตามอาการ
เจาะเลือดไปตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกัน
ดังนั้นตอนนี้ต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียด
แต่ว่าอาการดูเหมือนว่าถูกวางยาเบื่อ
แล้วบวกกลับไปเจอยาค่าย่าอยู่ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ